เอามาดูเรื่องของนายทวี ไกรคุป เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุทาง รถยนต์เอามีอีกแล้วเหรอ จะมีทุก สามสี่ เดือนเลยเหรออ่าคุณทวีไกรคุป ล่าสุดนี่นะคะไปขับรถเฉี่ยวรถชาวบ้านอีกแล้วซึ่งเขาจอดอยู่ที่บริเวณด้านหน้า ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ครับ อ้าวเป็นเรื่องเป็นราวอีกแล้วเนี่ย ครับอืมมีอีกฮะ ครับ ครับ เนี่ยรถของคุณทวีเนี่ยรถเบนซ์สีบรอนซ์เงินเนี่ย นะ อืม ใช่ ใช่ ค่ะซึ่งคุณทวีเนี่ยคือตอนแรกก็ไม่ยอมรับนะแต่ว่า สุดท้ายไปดูกล้องวงจรปิดครับ

นี้ข้อความที่เขาระบุในโพสต์คือ รถน้องสาว โดนคนดังราชบุรีชนแต่ติดต่ออะไรไม่ได้เลย โทรไปก็ไม่รับสาย ท่านรวยท่านไม่เดือดร้อน คนหาเช้ากินข้ามสิเขาเดือดร้อน ท่านเล่นชนแล้วไม่รับผิดชอบ ปากบอกรับผิดชอบรับผิดชอบ แต่พอโทรไปทำไมไม่รับ ครับต่อมานะคะ ผู้เสียหายที่ชื่อว่านางสาว สุประวีแก้วทองอายุ สามสิบเจ็ด ปี
อ้าวหน้าคุ้นเนี่ยเคยเห็นในทีวีด้วยแล้วก็เป็นคนดังในพื้นที่
คุณทวีไกรคุบช่วงแรกคุณทวีไม่รับ
แต่ว่าสุดท้ายยอมจำนวนต่อหลักฐานเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ถ่ายเอาไว้อะ
วนกลับไปในร้านก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดเอาชัดเลยมาเฉียวมาชนกันแบบนี้
สุดท้ายคุณทวีรับผิดชอบค่ะแล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้
แต่พอโทรไปติดต่อไม่ได้เลยเอาฟังเสียงพี่สาวคู่กรณี

เฮ้ยรถผู้จัดการนี่เอออะไรเงี้ยก็เลยพากันออกมาดูแล้วก็ถ่ายรูป
ซึ่งกล้องวงจรกล้องวงจรปิดมันก็จับไว้ได้ อีกหนึ่งหลักฐาน
เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าไม่ได้ชนไม่ได้ชนไม่เห็นชนเลยมาดูสิไม่ได้ชน
แต่รถอย่างนี้เลยแบบเบียดแบบอย่างนี้เลยอะ
เสร็จแล้วก็คือเหมือนท่านโจรตัวหลักฐานนะเนาะ
ท่านก็บอกว่าเออท่านรับผิดชอบเราก็โทรไปหาท่าน
ท่านก็รับ วันวันในวันนั้นเลยนะคือวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ท่านก็รับท่านรับบอกว่า ฮัลโหลเราก็บอกว่าเราเป็นพี่สาวของ คนที่ท่านขับรถไปเบียดนะหน้าเซเว่นน่ะ
ท่านบอกรับรู้แล้วนะรับรู้แล้วแค่นี้นะรถมันติดท่านก็วาง
แล้วหลังจากวันนั้นน่ะก็คือท่านไม่รับโทรศัพท์
เราก็คุยเออว่าเขาก็เลยบอกว่าให้เอารถไปเข้าอู่เลยนะ เอออะไรอย่างเงี้ยค่าเสียหายเท่าไหร่อะเดี๋ยวเขาจ่ายเอง อืมไม่
ชนไม่ได้ชนแค่อยากจะใกล้ชิด ชิดมากเลยนะ
ชิดมากเลยนะคะอ้าวเรื่องนี้สำหรับครอบครัวนี้
คุณเอ๋มีปัญหาอะไรเกิดกรณีอะไรขึ้นก็ต้องไปถามคุณพ่อ
แต่พอคุณพ่อมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องกลับมาถามคุณเอ๋อีก
ทีมข่าวไปพูดคุยนะคะกับคุณเอ๋
เพราะว่าคุณเอ๋เนี่ยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คแบบนี้นะคะ
ชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นบอกว่าคุณพ่อท่านอายุแปดสิบสามแล้วค่ะ
หูตึงด้วยอาจไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์และฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ใช่ค่ะเพราะว่าทางครอบครัวไม่สามารถคุยกับท่านได้แล้วเรื่องนี้
ท่านออกไปขับรถเองบ่อยนะคะคนในครอบครัวก็ลักษณะเป็นห่วง
เพราะว่าท่านอายุแปดสิบสามปีแล้วตอนนี้ติดต่อกับคู่กรณีของคุณพ่อได้แล้วนะคะ
พบว่าเป็นรถของลูกสาวที่ปรึกษานายกเทศบาลหนองโพ
คุณเอ๋บอกว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
นอกจากนี้คุณเอ๋ค่ะตัดเพาะเลยถึงคุณพ่อ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณพ่อขับรถไปเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งจัง
ขับรถตกคลองชนเสาไฟฟ้าชนท้ายรถสิบล้อบรรทุกอ้อย
เพราะดีไม่มีใครเสียชีวิตแต่มันไม่ยุติธรรมกับคนอื่นค่ะคุณพ่อ
อยากให้คุณพ่อฟังเธอบ้างเพราะความสูญเสียอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
สรุปแล้วคุณเอ๋เป็นห่วงคุณพ่อนั่นแหละ
สำหรับนายทวีช่วงปีที่แล้วดูเหตุการณ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุหน่อยนะคะ
เคยขับรถเฉียวชนมาแล้วหลายครั้งทั้งกรณีเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของเด็กอายุสิบหกปี
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
อุ้ยนะฮะไม่กี่เดือนเองเหรอ ใช่ฮะไม่กี่เดือนเอง
แล้วก็ขับรถหรูชนท้ายรถชาวบ้านที่ห้างดังแถวปิ่นเกล้า
อันนี้ก็คือล่าสุดถัดมาอีก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ก็ห่างจากเหตุการณ์แรกประมาณ หกเจ็ด วันเท่านั้นเอง
ก็มาชนที่ห้างที่เซ็นทรัลปิ่นเก้านี่อีกนะฮะ
เพราะว่าในช่วงที่คุณทวีขับรถชนแล้วคุณทวีไม่ได้จอดลงมาไงคะ
ก็มีคนคู่กรณีเนี่ยซึ่งเป็นผู้เสียหายไลฟ์สดเลย
ช่วงที่ขับรถไล่ตาม แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่คุณทวีเนี่ยกำลังขับรถมายังรัฐสภานะเพื่อจะชี้แจงเหตุการณ์แรก วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
แล้วมาเกิดเหตุการณ์รถชนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
แม่จะชี้แจงเหตุการณ์แรกเลยอาจจะต้องชี้แจงทั้งสองเหตุการณ์นะ
แต่ว่าคุณทวีไกรคุบอายุก็แปดสิบสามปีแล้ว
เรื่องของการขับรถขับราเนี่ยนะฮะ
ถึงว่าคุณเอ๋เป็นห่วงไงคะครอบครัวเป็นห่วงท่านค่ะ